ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้านนมสด นะฮะชื่อว่าร้านนมสดตลาดอินดี้อยู่แถวดาวขนอง
ค่ะนะครับเขาก็ได้โพสต์คลิปกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนองนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาเบิร์นยางที่หน้าร้านเขาแบบมาแบบเบิ้ล ควันขโมงเลยที
อ่าคือเขาเรียกเบิร์นอะนะอ่าคือปื๊ดแล้วมันก็จะเป็นรอยอยู่ตรงถนนแบบนั้นอะ
นะครับ คือมันทิ้งทิ้งร่องรอยอยู่ที่หน้าร้านของเขาแบบล้างไม่ออกอะ
นี่ไงควันนี้ไงแล้วเหมือนรอยยางมันไหม้อะค่ะใช่
เบิร์นก็เผาไหม้อะนึกออกไหม อ่าพวกสนามแข่งรถอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการเบิร์นกันใช่ไหม
เพื่ออะไร ทำทำไม ไม่รู้ ให้เพื่อนดูอะอืม เหมือนสนามแข่งเห็นทีมงานบอกว่าคือเขาต้องเบิร์นก่อนอุ่นยางก่อนที่จะแบบ
วอร์มอะวอร์มก่อนก่อนที่จะแข่งจริงแต่อันนี้คุณไปแข่งที่ไหนอะ แบบอบอุ่นร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนวอร์มร่างกายก่อนแข่ง นี่ถ้าอยู่ใกล้ใกล้มีถังดับเพลิงเนี่ยผมวิ่งไปฉีดให้เลยนะ
ควันมันเยอะขนาดนี้ดูสิ เออ เนี่ย โอ้โห เขาบอกว่า พื้นที่หน้าร้านตรงเนี้ย
ถนนถนนเนี่ยเป็นร่องรอยแบบเสียหายหมดเลย นะฮะ แม่ ก็เลยต้องเอาคลิปมาลงในสังคมออนไลน์
เพื่อให้ชาวโซเชียลทั้งหลายช่วยกันดูหน่อยเพื่อจะเจอตัวท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
ใช้เรียกท่านเลยเนอะท่านที่มาเบิร์นยางสายเบิร์นเนี่ยนะ
บางคนก็หมวกกันน็อกอะไรก็ไม่ได้ใส่ก็เห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วนะครับอ่า
มีอีกมุมนึง นี่ฮะจะเห็นว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปครับ
เป็นวัยรุ่นชายหญิงเกือบสิบคนนะขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่ข้างร้านแห่งนี้
อ่าแล้วก็เบิร์นยางกันอีกรอบหนึ่งถึงขั้นเศษล้อยางที่ถูกเบิร์นเนี่ย
กระจายอยู่เต็มพื้นกล้องวงจรปิดของร้านก็จับไว้ได้อย่างชัดเจนเลย
นี่ฮะแม่เอ๊ะถ้ามันต้องอบอุ่น ร่างกายแบบนี้
คือต้องวอร์มล้อวอร์มยางก่อนมันเบิร์นขนาดนี้แล้วมันไปขี่รอดเหรอ
นั่นน่ะ ยังไม่พังเหรอมันไม่เข้าใจว่า ขี่รถกลับบ้านรอดไหมเนี่ย
ไม่ใช่สายแว้นซะด้วยเนี่ยโอ้โหนี่นี่เห็นไหมค่ะ
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเจอผมนึกว่าน้องรถเป็นอะไรอะ
ว่ารถพัง นึกว่ารถน้องมีปัญหา เจ้าของร้านเขาเอาคลิป
ออกมาแชร์ในเฟซบุ๊กนะครับระบุว่าฝากแชร์หน่อยค่ะ
ใครพอรู้จักบุคคลในรูปภาพนี้หรือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับบุคคลในภาพ
ทางร้านมีรางวัลให้เนื่องจากนำรถขึ้นมาเบิร์นยาง
จนทำให้ร้านเสียหายพื้นหน้าร้านไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ
เป็นรอยดำไม่สามารถขัดออกแล้วพื้นก็แตกเป็นรอยร้าว
จะให้ทางผู้ทำผิดต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป
ด้วยความคึกขนองหรือว่าจงใจก็ตาม
ไม่สมควรมาทำแบบนี้ในพื้นที่ของคนอื่น
ลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้นะครับ เป็นรอยยาวแบบนี้เลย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
หน้าร้านก็มีรอยเบิร์นยางสีดำล้างไม่ออกนะฮะ
มีพนักงานที่ร้านนะครับบอกว่า คืนนั้นเขานอนอยู่
ได้กลิ่นเหมือนมีอะไรไหม้ตื่นมาก็พบควันขโมงทั่วทั้งห้องเลย
เพราะว่าห้องพักที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ไม่ไกลร้าน
ตอนนั้นตกใจมากนึกว่าไฟไหม้ตื่นขึ้นมาดูก็ไม่เจอไฟ
ก็เลยเปิดหน้าต่างฮะเห็นวัยรุ่นสี่ห้าคนเกาะกลุ่มกันอยู่ข้างร้าน
ตื่นเช้าลงมาเปิดร้านพบว่าหน้าร้านมีรอยเบิร์นยางเป็นทางยาวนะ
เท่าไหร่ก็ขัดไม่ออกแถมยังมีเศษยางรถตกอยู่เต็มหน้าร้าน
ก็นอนอยู่ดีก็เหมือนว่า สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วว่ามี
แล้วก็ไปตรวจดูที่ห้องบอกดูว่ามีอะไรไหม้ไหมในห้องแต่ดูหมดแล้วก็ไม่มีอะไร
เหมือนคนเผายางอะไรเนี่ยค่ะ ประมาณห้านาทีก็เห็นรถ ออกมาเบิ้ลเผายางอยู่
ข้างเนี้ย แต่ จำยี่ห้อรถไม่ได้
น่าจะประมาณห้าตีห้าสี่สิบแล้วค่ะที่เขามา ประมาณสี่ห้าคนนะคะ
มาเช้ามืดเลยกะว่าปลอดคนนี่คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปดูเนี่ยเห็นไหม
มันเอาไม่ออกเลยเนอะติดอย่างเงี้ย แน่นเลยอะนะครับ
ผู้จัดการร้านบอกว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
คิดว่าคนที่มาเบิร์นยางหน้าร้านก็คงทำไปเพราะคึกขนองเป็นกลุ่มวัยรุ่น
เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยด้านหลังร้านเนี่ยเป็นหลังตลาดเนี่ย
จะมีร้านเหล้าอยู่หลายร้านคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็คงมากินเหล้ากัน
กินเหล้าเสร็จก็นัดมาเบิร์นยางแต่ไม่คิดว่า จะมาทำในที่ที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ ดูจากในกล้องแล้วอะค่ะเขาจะมาออกออกจากตลาดทางเป็นที่จอดรถอะค่ะของตลาดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางร้านเหล้าอะค่ะออกมาจากข้างร้านเราอะค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะน่าจะมาจากการกินเหล้าแล้วก็มา ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าคือร้านเหล้าเขาก็เลิกดึก
กันอยู่แล้วเนี่ยคือแถวนี้วัยรุ่นก็เยอะอยู่แล้วค่ะมันมีทุกวันบางทีเราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนมาก
บางทีก็แบบมีนั่งยันเช้ามั่งอะไรอย่างนี้ค่ะทุกวันเลยเหมือน
เหมือนจงใจมากกว่าเหมือนแบบเขาคึกขนองอะค่ะ
คือที่อื่นมีเยอะแยะค่ะแต่ว่าขึ้นขึ้นมาบนร้านเราเนี่ยค่ะ
คือทำให้พื้นเราแตกเสียหายไปหมดเลยแล้วก็เลอะขัดไม่ออกเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังตามจากเลขทะเบียนรถอยู่อะค่ะคืออาจจะตามแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความ
คือกำลังแบบดูอยู่ว่าแบบมันใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะเลขมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะค่ะ